นี้แล้วครับจะได้รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์กับยูโร สองพันสิบหก ในปีนี้
ระหว่างฝรั่งเศสเจ้าภาพกับโปรตูเกตนะครับ
ฝรั่งเศสนี่ก็เคยเป็นแชมป์มาแล้วนะครับสำหรับศึกยูโรสองสมัยครับ
ส่วนโปรตูเกตนั้นพวกเขายังไม่เคยเป็นแชมป์มาครั้งนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่จะได้ลุ้นคว้าแชมป์นะครับไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยรวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจครับ
รอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างโปรตูเกตกับฝรั่งเศสนะครับ
สนามแห่งนี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกปี
ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ สนามแห่งนี้ฝรั่งเศสก็ชนะบราซิลแล้วก็ชูถ้วยฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ
ไม่ได้ลงในรอบรองชนะเลิศกลับมาคุมแนวรับนะครับ
ที่เล่นได้ดีในเกมที่แล้วหรือไม่
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน่าจะใช้ชุดเดียวกับที่เอาชนะเยอรมนีไปสองประตูต่อศูนย์
ว่าที่ดาวซันโวที่ซัดไปแล้ว หก ประตูแล้วก็นำเป็นดาวซันโวในขณะนี้นะครับ
สถิติในการพบกันนะครับของคู่นี้ ยี่สิบสี่ ครั้งครับฝรั่งเศสนั้นเหนือกว่า
เป็นฝ่ายชนะได้ถึงสิบแปดครั้งยิงไปได้สี่สิบเก้าประตู
ส่วนโปรตูเกตครับชนะไปเพียงแค่ ห้า ครั้งยิงไป ยี่สิบแปด ประตูนะครับ
มีเพียงครั้งเดียวที่เสมอกันสำหรับคู่นี้
ขณะที่การพบกันสิบนัดหลังสุดครับเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ
ที่เป็นฝ่ายเหนือกว่าชนะรวดครับส่วนในยูโรสองพันสิบหกครับฝรั่งเศส
ยิงไปทั้งหมดสิบสามประตูนะครับมากกว่าโปรตูเกตถึงห้าลูก
แต่ว่าประตูเกตนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมลุกดีครับ
เพราะว่ามีโอกาสยิงมากกว่าที่ขออภัยครับหนึ่งร้อยสิบสองครั้งนะครับ
อย่างไรก็ตามทั้งคู่ครับยิงเข้ากรอบเท่ากันที่ สามสิบหก ครั้ง
รวมถึงการครองบอลเฉลี่ยก็เท่ากันที่ ห้าสิบสอง
ส่วนความแม่นยำในการจ่ายบอลนั้นถือว่าสูสีกันครับ